ไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยดูผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่จังหวัดตราดขับกระบะค่ะ
แล้วก็ไปชนเสาจราจรล้มนะคะ
แล้วตัวเองก็เมาหลับอยู่ในรถนี่แหละค่ะ
พอมีคนเข้าไปช่วยเหลือก็โวยวายตกใจนะคะ
แล้วก็บอกว่าเขาทำผิดอะไรทำไมมาปลุกเขาค่ะ

กลัวหรอก เจ๋ง

เออ
นอนอยู่ดีนั่งอยู่ดีโดนจับเฉยงง
อะไรวะงู

มาแล้วมาแล้ว

ผมถามว่าผิดอะไรเนี่ย

ไม่รู้ตอนนี้กลับเข้าสู่สภาพปกติหรือยัง ครับ
เพราะว่าตอนที่เขาเข้าไปช่วยเนี่ย

ผู้ชายคนนี้หลับอยู่ในรถเพราะว่าไปชนเสาจราจร

แต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือแบบนี้ค่ะ
โวยวายบอกคือไม่พอใจไปปลุกเขาเขากำลังหลับสบายอยู่
แล้วบอกจะจับเขาเรื่องอะไรนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่ถนนสายตราดแหลมศอกค่ะตรงทางเข้าสถานีประมงน้ำจืดนะคะ
เป็นเทินตัวออกมานอกรถก็โวยวายอย่างที่เราได้ยินกันนี่แหละค่ะ
แต่พอไปตรวจสอบในรถเนี่ยนะคะเจอเหล้าขาววางอยู่ขวดหนึ่ง
ก็คงพอจะเข้าใจที่มาที่ไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คนขับบอกว่าเนี่ยเขากลับมาจากดื่มเหล้ากำลังจะกลับบ้านที่ตำบลอ่าวใหญ่
พอถึงตรงนี้คาดว่าน่าจะหลับในเพราะว่าดื่มเหล้าจนเมา
แล้วรถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเสาหลักจราจร
ก็เลยนอนหลับต่อจนมาโดนปลุกนี่แหละ
นะคะตำรวจก็บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วพาตัวคนขับรถคนนี้ไปที่สพเมืองตราด

แล้วก็ดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับต่อไปค่ะ